คุณผู้ชมค่ะสงสัยจะคิดถึงงานเพลงนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะใบเตยอาสยามค่ะ
ไมค์มาร้องเพลงแต่ว่าอาชีพแม่หน้าที่แม่ก็ยังต้องทำอยู่ค่ะ
ทำไงล่ะคุณผู้ชมเอาน้องเวทมนต์ใช่มาอุ้มร้องเพลงแบบนี้
น่ารักมากคือเขาทำรายการด้วยกันนี่แหละคุณผู้ชมค่ะนะคะ
คลิปแรกเนี่ยเจ้าตัวเอาเพลงชื่อเพลงว่ารักนะคะ
ของพี่ปูอัญชาลีซึ่งเพราะมากมาลอง cover คุณผู้ชม
แต่ด้วยความเป็นแม่อย่างที่บอกไปนะคะก็อุ้มไปร้องไป
เวทมนต์อะคือตาแป้วลูกสาวก็ฟังแบบว่า หลับไหมเนี่ย
อมนิ้วไปอะไรอย่างนี้ค่ะคือแบบว่าก็ฟังคุณแม่ไปนะคุณผู้ชม

อีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือการทำเล่นแอปพลิเคชันต่างของนางนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบหูน่ารักจริง

ขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารัก
คืออะไร จบเลยหลับซะแล้ว เดี๋ยวว่าแต่เวทมนต์เลยพี่ก็จะหลับนะคะ

พอฟังแบบนี้แล้วก็เพลินจริงแล้วตอนท้อง

น้องพลอยอนาคตจะเป็นคุณแม่เนี่ยลองเอาวิ
ธีนี้ไปไปทำดูบ้างนะต้องหัดร้องให้ถูกคีย์ก่อนนะคะ เอาไป